นฤมลธรรมวัฒนะทายาทตระกูลธรรมวัฒนะที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร

ในการดูแลธุรกิจตลาดยิ่งเจริญ

แล้วก็มีเม็ดเงินสะพัดวันละหลายสิบล้านบาท
เราไปดูทัศนคติในการใช้ชีวิตและการทำงานของเธอนะคะ

นฤมลธรรมวัฒนะทายาทตระกูลธรรมวัฒนะ
ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยของอาณาจักรตลาดยิ่งเจริญ
พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยความเป็นกันเอง
คือกิจวัตรที่ผู้หญิงคนนี้ทำเป็นประจำ
หลังจากเข้ามาบริหารตลาดยิ่งเจริญอย่างเต็มตัว
นรมนใช้เวลาเพียงสิบเดือน
ในการซื้อใจพ่อค้าแม่ค้า
คือเมตตากรุณามุฒิตาและอุเบกขา
เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลรับฟังปัญหาต่าง
พร้อมช่วยพ่อค้าแม่ค้าปรับวินัยทางการเงิน
เราก็เรียกมาเป็นเป็นลายๆแล้วก็ให้เขาเขียนบันทึก

บางคนถึงกับบางอ้อเลยว่าถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ปัญหาของเขาเนี่ยที่เราศึกษามาแล้วก็เป็นปัญหามานาน

ซึ่งก็เลยคิดว่าจากนี้ไปจะลงมือแก้ไขอย่างอย่างอย่างจริงจังนะฮะ

หวังว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย
จะช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยปลดเปลื้องหนี้นอกระบบได้

นรมนพอใจกับธุรกิจตลาดยิ่งเจริญ
ที่เดินทางมาครบ หกสิบ ปี
แต่ไม่หยุดพัฒนาตลาดแห่งนี้
ให้เป็นตลาดต้นแบบของประเทศไทย
เพื่อรองรับกำลังซื้อที่จะเกิดขึ้น
จากโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ที่ตัดผ่านหน้าตลาดยิ่งเจริญ
ตลาดเราเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยรองรับคนประมาณ สองหมื่น กว่าคนอยู่แล้ว

ในอนาคตเนี่ยคิดว่าจะต้องมากขึ้น

ที่เราจะทำตลาดเป็นชั้นๆเพื่อรองรับรถไฟฟ้า
อยากให้ความรู้สึกว่าคนที่มารถไฟฟ้าเนี่ยออกมา
แล้วได้เจออะไรที่เป็นตลาดยิ่งเจริญ
แต่นรมนก็ไม่ทิ้งธุรกิจร้านอาหารบ้านเหนือน้ำ

ที่เคยทำมาก่อนหน้านี้เกือบสิบปี

ยึดหลักธรรมะเข้ามาประยุกต์ใช้เหมือนกัน
เพราะอาหารของที่ร้านทั้งกุ้งหอยปูปลา

ไม่ลงมือฆ่าเองที่ร้านเพราะกลัวบาป
ครั้งหนึ่งในชีวิตของนรมน
เผชิญกับโรคมะเร็งเต้านม
ทำให้เธอหันหน้ามาพึ่งธรรมะอย่างจริงจัง

ฝึกจิตใจให้เจริญงอกงามด้วยคุณธรรมสติ

วันละ สิบห้าถึงสี่สิบห้า นาที
เพื่อหวังให้ตนพ้นจากทุกข์

เราก็ต้องหาที่พึ่งทางใจ
สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรดีเท่าคำของพระพุทธเจ้า

จิตของเราสำคัญ วันวันหนึ่งก็อย่าไปโกรธใครง่ายๆน
สอนง่ายนะคะคือทำยังไงก็ได้
ให้จิตเราเนี่ยรู้ตื่นรู้เบิกบานได้ตลอดเวลายิ่งดี
นฤมลบอกว่าเวลาเดินเร็วเสมอ

ลืมตาขึ้นมารู้สึกสงบ
เพราะสามารถกำจัดทุกข์ได้
ทำให้เกิดความสุขทั้งทางกายและทางใจ
อยู่ตรงไหนเราก็ร่มเย็นเราไม่ทุกข์ไม่ร้อน
กายไม่ทุกข์ใจไม่ทุกข์ แล้วก็มีความสุขสงบจริงๆอะค่ะก็คือ
เราเห็นทุกสิ่งเป็นเรื่องธรรมชาติ
แม้กระทั่งการตายก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
ไม่วิตกกังวลถึงเวลาตายก็ตายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนมันไม่ใช่เราจะกลัวตาย
ถูกไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ทุกเพราะทุกคนต้องตาย
ด้วยความที่เป็นคนมีธรรมะในหัวใจ
และอยากจะเผยแผ่พุทธวจนะ
หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าให้กับผู้อื่น
ที่ตั้งอยู่ในตลาดยิ่งเจริญ
ให้ผู้ที่สนใจลิ้มรสพระธรรมได้ศึกษาฟรี

ยังได้ไปเผยแผ่ธรรมะตามโรงเรียน

เธอมองว่ารู้สึกสุขใจที่ได้เป็นผู้ให้

ให้ในสิ่งที่ถูกต้องให้ในสิ่งที่เป็นกุศล
แล้วก็ วันนี้เขาอาจจะยังไม่ทราบอะไรนะฮะ
แต่วันหนึ่งที่เขาได้จับต้องเครื่องมือ
เครื่องใช้อันนี้ในการดับทุกข์เขาเนี่ย
เขาจะเห็นคุณค่าของมันมากเลยว่าจริงแล้วทุกคนเกิดมาก็เพราะกรรม
การสร้างบุญง่ายด้วยตัวเองของผู้หญิงคนนี้
สามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว
ให้กลับมาดำเนินชีวิตอย่างปราศจากทุกข์
ด้วยแสงธรรมนำทางของนฤมลธรรมวัฒนะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน